ต่อไปเชิญท่านวันชัยสอนสิริสวนะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
กับผมนายวันชัยสอนสิริ
สมาชิกวุฒิสภา
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

กับผมเองนั้น ได้ประกาศ
แสดงเจตจำนงมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง

ว่าใครรวมเสียงข้างมากได้
สววันชัยสอนสิริ
จะโหวตให้กับนายกรัฐมนตรี
จากพรรคการเมืองเหล่านั้น
และผมขออนุญาตกราบเรียนเพิ่มเติมว่า
สิ่งที่ผมประกาศเจตจำนงทั้งก่อนและหลังเลือกตั้งว่า
สนับสนุนกับพรรคการเมืองเสียงข้าง
ที่รวมเสียงข้างมากนั้น
ด้วยเหตุผลว่าหนึ่ง
เป็นไปตามหลักประชาธิปไตย

บ้านเมืองเรากำลังเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตย
แม้อาจจะยังไม่เต็มใบเต็มที่นัก
และจะต้องเต็มใบต่อไป
ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่ง
ก็สนับสนุน ให้กับเสียงส่วนใหญ่อันเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย
และเมื่อรวมเสียงข้างมากได้
ก็ถือว่าเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนคนไทย
ทั้งประเทศที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
และประการที่สำคัญครับท่านประธาน
เป็นการลดความขัดแย้งในสังคมในบ้านในเมือง
และเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะกราบเรียน เพิ่มเติมว่า
ตัดสินที่จะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น
อยู่ที่สมาชิกรัฐสภาเจ็ดร้อยห้าสิบคนนี้
มิใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งกล่าวอ้างขึ้นมา
ว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ถูกต้อง
คนนั้นไม่มีคุณสมบัติใช้ไม่ได้

คนคนนั้นซึ่งไม่ใช่สมาชิกรัฐสภาหรือ

จะเป็นเสียงชี้ขาดว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งกล่าวอ้าง
แล้วเราก็ตัดสิทธิ์คนคนนั้น
นี่คือหลักการที่ผมถือเป็นแนวปฏิบัติ

รัฐบาลที่จัดตั้งในครั้งนี้สามร้อยสิบสี่เสียง
จาก สิบเอ็ด พรรคการเมือง ที่ประกาศกันเมื่อวานนี้
ผมดูแล้วเห็นว่าเป็นรัฐบาลที่ก้าวข้ามความขัดแย้ง จริงๆ
เป็นรัฐบาลที่สลายขั้วสลายสี

และ จะนำมาซึ่งความปรองดองสมานฉันท์ที่เป็นรูปธรรมจริงๆครับท่านประธานครับ
ถ้าท่านประธานดูในรัฐธรรมนูญว่าด้วยการปฏิรูปประเทศ

เขาเขียนไว้ อยู่ใน
วงเล็บหนึ่งว่าการปฏิรูปประเทศนั้น
ประเทศชาติมีความสงบเรียบร้อย
มีความสามัคคีปรองดอง
เขียนไว้ในรัฐมนูลเลยนะครับท่านประธาน

บอกว่าในการปฏิรูปนั้น
จะต้องมีกลไกแก้ไขความขัดแย้งทางการเมืองโดยสันติวิธี
ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข

เรื่องความขัดแย้งในสังคมนั้นเป็นปัญหาในประเทศเรามา ยี่สิบ ปี
สร้างความเสียหายสร้างความย่อยยับกับประเทศเรามาเป็นเวลานานแล้ว
ก่อให้เกิดความขัดแย้งแตกแยกแม้กระทั่งในครอบครัว
แบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งคนแบ่งจังหวัด
ถึงกับบางจังหวัดบางคนเดินทางไปไม่ได้
ถ้าก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ย
ทั้งชีวิตทั้งจิตใจทั้งร่างกาย
ทั้งทรัพย์สินของรัฐของเอกชนทั้งมีการเผา

เป็นทุกที่ทุกแห่ง
แม้แต่สื่อก็แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเข้าประหัตประหารกัน
บางครั้งถึงขนาดต้องปฏิวัติรัฐประหารกัน
เกิดขึ้นทั้งในสภานี้
แล้วก็ลามมานอกสภา

ไปในตำบลในหมู่บ้านในอำเภอในจังหวัด
แล้วทุกคนก็เรียกร้องว่าเราต้องปลองดองสมานฉันท์
ผมเองนั้นเป็นทั้งสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
เป็นทั้งสมาชิกสภาขับเคลื่อนเป็นทั้งสมาชิกวุฒิสภา
ท่านประธานครับในการปฏิรูปมีหัวข้อใหญ่อยู่หนึ่งหัวข้อ
คือการสร้างความปรองดองสมานฉันท์
มีแผน มีเอกสารเป็นตั้งตั้งเป็นปึกปึกเป็นห้องห้องเป็นตู้ตู้ลังลังครับ

กรรมาธิการกันไม่รู้กี่ชุดกี่คณะ
เคยปฏิรูปเรื่องการปลองดองสมานฉัน
หรือทำให้คนรักกันมีความสมัครสมานสามัคคีกัน

ผมที่เป็นกรรมการปฏิรูป
เป็นสมาชิกสภาขับเคลื่อนสมาชิกสภาปฏิรูป
ยังมองว่ามันศูนย์เปล่าเป็นไปไม่ได้เลยครับ
แต่พอเห็นรัฐบาลสามร้อยสิบสี่เสียงจากสิบเอ็ดพรรคการเมือง
เป็นเรื่องที่บรรจงลงตัวเหมาะเจาะพอดีเลยครับท่านประธาน
สลายสลายขั้วข้ามสีสลายสีสลายพรรคสลายบุคคล
เรามีทั้งเหลืองมีทั้งแดงอยู่ในนั้น
มีทั้งกปปสมีทั้งนปช.
มีทั้งพรรคการเมืองที่เป็นผู้นำเป็นทหารก็มี
แปลว่ามาร่วมกันเป็นรัฐบาลในการบริหารประเทศ
เป็นการปลองดองสมานฉันท์ที่เป็นรูปธรรมที่แท้จริงครับท่านประธานครับ
เพราะที่เราทะเลาะเบาะแว้งกันนั้น
เกิดจากการแบ่งแข่งแย่งอำนาจกัน
เริ่มจากการขัดแย้งกันในสภาเนี่ยแหละครับ

ตอนนี้บัตรนี้และเดี๋ยวนี้
แม้จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีต่อไปในเวลาข้างหน้านี้
ถ้าทุกพรรคการเมืองได้เป็นรัฐบาลจริงๆ

ยิ่งกว่าแผนการปฏิรูปใด
ยิ่งกว่าการเสียเงินเสียทองใดๆ

เพราะทุกพักทุกคน
เข้าใจในปัญหาของความขัดแย้งเหล่านี้

ไม่ทะเลาะเบาะแว้งในการแข่งแย่งอำนาจในการเป็นรัฐบาล
เอาประเทศชาติและประชาชนเป็นตัวตั้ง
ผมว่าความหวังของประชาชน
ที่เราขัดแย้งแบ่งแยกกันมา ยี่สิบ กว่าปีนั้น
อยากได้

และโหวตนายกรัฐมนตรีวันนี้
เป็นการนับหนึ่งของการปลองดองสมานฉันท์

และให้มีรัฐบาลโดยเร็ว
และจะดีหรือไม่ดี
ผมว่าผลงานนั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์
พรรคการเมืองจาก สิบเอ็ด พรรคที่เป็นรัฐบาล

เมื่อได้รัฐบาลที่มาจาก สิบเอ็ด พรรคการเมือง
แบบสลายขั้วสลายสีปรองดองแล้ว
สิ่งที่มีในสภานี้ท่านประธานครับ
เรามีพรรคฝ่ายค้านจากพรรคก้าวไกล
ซึ่งจะเป็นพรรคฝ่ายตรวจสอบที่เข้มแข็ง และที่สำคัญที่สุดครับท่านประธานครับ ตัวนายกรัฐมนตรี ที่มีปัญหาที่มีการกล่าวหากันในเรื่องนู้นเรื่องนี้
หลักการที่ผมเองนั้นเป็นทนายความเป็นนักกฎหมาย
ใช้หลักว่า ตราบใดก็ตาม
ถ้ายังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุด
หรือยังไม่มีองค์กรหรือหน่วยงานใดวินิจฉัย ข้อกล่าวหาของบุคคลนั้น
ต้องถือว่าบุคคลนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
เพราะฉะนั้นใครจะถูกกล่าวหาอะไรเรื่องอะไรอย่างไรที่พูดกันอยู่
ผมว่ายังมีหน่วยงานองค์กร องค์กรอิสระต่างๆที่จะต้องตรวจสอบต่อไป
หน่วยงานทางราชการที่จะต้องตรวจสอบต่อไป
และ เมื่อเป็นรัฐบาลแล้ว
การอภิปรายไม่ไว้วางใจก็จะเป็นการตรวจสอบ
คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
ด้วยเหตุนี้ ผมจึงสนับสนุน
พรรคการเมืองที่รวมเสียงข้างมากแล้วเสนอบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้
สววันชัยสอนศิริ สนับสนุนเต็มที่ ในหลักการดังที่กล่าวแล้ว
เดินได้ต่อไป และเป็นความหวังเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน
พูดถึงคำว่าความรัก ความสามัคคี ที่จะเกิดขึ้น
ก็ชื่นใจแล้วนะครับท่านประธาน
หวังว่าจะเกิดขึ้นจากรัฐบาลนี้